เป็นความเดือดร้อนของชาวสวนทุเรียนที่ภาคใต้
คือก่อนหน้านี้เป็นทุเรียนของภาคตะวันออกใช่ไหม
หลังจากที่หมดฤดูของภาคตะวันออก

แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนเหลือเกินค่ะ
เพราะว่าลิงสแหมดมันไปบุก
แล้วมันก็ทำลายเรื่องของผลทุเรียน

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยเถอะ
นี่เป็นชาวสวนในอำเภอควนโดนจังหวัดสตูนค่ะ

หลังจากที่ทุเรียนแล้วก็ผลไม้ที่กำลังออกผล

แล้วก็ลิงก้นแดงบุกทำลาย
ผลไม้เนี่ยเสียหายเยอะเลยทีเดียวนะคะ

มีสวนอยู่ประมาณสักหกไร่

ชะนีแล้วก็หมอนทองจำปะดะมังคุด
แล้วก็ผลไม้อีกหลายชนิด

กำลังให้ดอกออกผลโดยเฉพาะทุเรียน

ก็จะสามารถเก็บขายได้แล้ว
แต่กลับมาถูกฝูงลิง
เด็ดทุเรียนทิ้งวันละไม่ต่ำกว่าห้าสิบลูก
โดยลิงสแหมดกว่า ยี่สิบ ตัวค่ะ
จะมาบุกทั้งตัวเล็กตัวน้อย
เด็ดผลไม้ทิ้งไว้กับพื้น

แล้วก็เริ่มมีกลิ่นหอมก็จะกลับมาเอาไปอีก
ตอนนี้ชาวสวนเขาบอกว่ารู้สึกเสียดายมาก

ที่มีรสชาติดีแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า

เดือนหน้าก็จะสามารถส่งขายให้กับลูกค้าได้
แต่กลับมาเจอกับฝูงลิงเข้าทำลายจนหมดเลย

นี่ค่ะคุณผู้ชมก็เลยทำให้ต้องมาเฝ้า

ลิงสแหมดไม่ให้เอาผลไม้ไป
ตอนนี้ก็เลยวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาสนใจดูแลเรื่องนี้บ้าง
เพราะว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ชาวสวนทุเรียนได้รับความเดือดร้อนกับลิงบุกแทบจะทุกปี
แต่ก็ไม่ได้รับการเยียวยาแก้ไข
ชาวสวนก็เลยต้องมาแบกรับภาระทั้งหมด
สำหรับที่มาที่ไปของลิงเหล่านี้
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็บอกว่าจริงแล้วไม่เคยลิงมา
ไม่เคยมีลิงมาปรากฏรบกวนแบบนี้มาก่อนนะ
แต่ลิงพวกนี้มาจากสวนสาธารณะเขาโต๊ะพญาวัง
ที่มีการนำมาปล่อยเพื่อลดปริมาณลิง
แต่กลับมาสร้างภาระให้กับชาวสวนแล้วก็คนในพื้นที่ค่ะ
คือมันเด็ดลงแต่มันไม่ได้กินใช่ไหม

แล้วพอทุเรียนมีกลิ่นใช่ไหมเขาถึงกลับมาเก็บ
เก็บสองอย่างเลยก็คือทำลายดอกก่อน
ช่วงที่ดอกออกแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำลายผลอีก
เพราะว่าเริ่มมีกลิ่นแล้วก็มาทำลายสองต่อเลย ครับ